คุณผู้ชมค่ะพูดถึงขวัญอุสามณีนานออกงานอีเวนท์ทีนะคะ
ก็มีประเด็นดราม่าให้ได้เคลียร์กันแบบหลายต่อหลายเรื่องเลยนะคะ
อย่างเรื่องล่าสุดที่เธอแต่งตัวไม่สุภาพเดินทางไปในประเทศที่มีคนนับถือศาสนาอิสลามเยอะนะคะ
จะว่าอย่างไรไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ต้องต้องอยากให้คนที่เขาพูดหรือว่าเป็นก่อวอร์ดนะคะ
แบบเราแบบไปสถานที่ที่นั่นก่อนแล้วเขาจะเข้าใจว่า
พื้นเพที่นู่นสถานที่ที่นู่นยุคสมัยทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งแวดล้อมมันเป็นไปยังไง
คนมาประเทศไทยทุกคนต้องใส่สบายหมดเลยเหรอ?
มันอยู่ที่ตามสถานที่อยู่ที่แบบการาเทศะค่ะ
จริงขวัญรู้สึกไงบ้างอุสามณีทำอะไรก็ผิดตอนนี้

ก็ทำให้เราสตรองมากขึ้น
ดราม่าก็สตรองมากขึ้น

มาอีกหนึ่งปัญหาค่ะปัญหาคดีความค้างคาแรมปีกับผู้รับเหมาสร้างบ้าน
ที่ทำบ้านในฝันของเธอพังทลาย
ซึ่งนางเอกสาวก็ได้ประกาศไว้ชัดเจนนะคะว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
ซึ่งวันนี้เมื่อช่วงบ่ายเธอก็ได้เดินทางไปขึ้นศาลเป็นครั้งแรก
โดยเจ้าตัวเผยว่าต้องการให้เคสนี้เป็นตัวอย่าง
เพื่อไม่ให้เขาไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกค่ะ
เราให้เกียรติคนในการทำงานแต่เราก็ต้องเข้าไปเช็คด้วยตัวเองจริง

คน เพราะว่ามันคือแบบทริปที่รุนแรงมาก
เขาขอโทษหรือเขารู้สึกสำนึกผิด

ก็ให้ให้เป็นทุกอย่างเป็นไปตามผู้พิพากษาเขาพิพากษาละกันเพราะว่าเราก็เตรียมหลักฐานไปไปครบแล้ว
ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดราม่านะเพราะเรื่องยินดีก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของเธอกับพี่ลูกแก้ว
พี่สาวของเธอนั่นเองที่กลับมาจูบปากรักกันเรียบร้อยแล้วจ้า
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องบาดหมางไม่เข้าใจกัน
ซึ่งสาวขวัญเผยว่าตอนนี้ปรับความเข้าใจกันแล้ว
และกำลังจะวางแผนพาคุณแม่บินรัดฟ้าไปเยี่ยมพี่สาวในต่างแดนด้วย
คือพี่สาวของเธอก็แต่งงานกับชาวต่างชาติ
แล้วก็ได้เดินทางไปอยู่กับแฟนที่โน่นนะคะ
ตอนนี้ขวัญก็น่าจะวางแพลนเอาไว้เคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จ
ก็เดี๋ยวเดินทางไปหาพี่สาวอีกทีนึง

เยอะมากเลยอะ จริงยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะ
เกี่ยวกับธนาคารเรื่องของเงินเงินทองอีกก็ยังเคลียร์ไม่จบเลย

งานทีก็มีข่าวทีเพิ่มออกมาทีละประเด็นนะคะ